คือเขารวมกำลังกันแล้วก็ไปบุกบ้านพักภายในซอยโชคชัยสี่นะคะ
ไปช่วยเหลือชายพิการคนหนึ่งวัยสี่สิบปีแล้ว
คือเพื่อนบ้านเขาเห็นนะคะแล้วเขาก็โทรไปแจ้ง
บอกว่าชายคนนี้ถูกขังมานานแบบนี้นานกว่าสามสิบปีแล้วค่ะคุณผู้ชม
เป็นวินาทีนะคะที่นางปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี
พร้อมด้วยพันตำรวจเอกสุพลค้ำชูผู้กำกับการสนโชคชัย
พยายามเจรจาค่ะกับ หญิงชราซึ่งเป็นเจ้าของอาคารพาณิชย์สามชั้น
อยู่ภายในซอยโชคชัยสี่เพื่อให้เปิดประตูบ้าน
ตรวจสอบเนี่ยเพื่อให้เปิดประตูบ้านแล้วก็เข้าไปตรวจสอบภายใน
เพราะว่ามีคนโทรศัพท์ไปแจ้งค่ะว่าพบชายคล้ายคนพิการ
ยื่นมือผ่านช่องประตูบ้านออกมาคล้ายจะขอความช่วยเหลือ
เพราะว่าถูกกักขังมานานแบบนี้กว่า สามสิบ ปีแล้วนะคะ
การเจรจาให้หญิงชะลาเปิดประตูบ้านให้เนี่ยค่อนข้างลำบาก
เนื่องจากว่าเธออ้างว่าลูกยังอยู่ในสภาพเปลือย
ไม่ได้สวมเสื้อผ้านะคะ ค่ะ
กระทั่งพันตำรวจเอกสุพลตัดสินใจแสดงหมายค้น
แล้วก็ให้ตำรวจช่วยกันเปิดประตู
ก็เลยไปพบกับชายคนหนึ่งเนี่ยนอนป่วยอยู่ในสภาพหวาดกลัวนะคะ

ซึ่งหลังจากเจ้าหน้าที่เข้าไปด้านในตัวอาคาร

ออกมารักษาที่โรงพยาบาลยันฮี
ก็มีการเอาออกมาแบบทุลักทุเลแบบนี้เลยนะ ค่ะ
ซึ่งนางปวีนาบอกนะคะว่าชายพิการคนนี้เขาพูดไม่ได้ค่ะ

วิธีการที่เขาใช้เคลื่อนย้ายตัวเองเนี่ย

เขาถูกขังอยู่ในบ้านหลังนี้มานานกว่าสามสิบปีแล้ว

หญิงชราที่เป็นแม่ของเขาเองค่ะ

การแขวนเอาไว้ที่ประตูหน้าบ้านแล้วให้ชายคนนี้ยื่นมือมาหยิบเอง อืม
ส่วนชาวบ้านในพื้นที่หลายคนเนี่ยนะคะตอนแรกก็เข้าใจว่าอาคารนี้เป็นอาคารร้าง
เพราะว่าเนี่ยคุณผู้ชมลองดูสภาพมันดูแล้วเหมือนไม่น่าจะมีคนอยู่อะค่ะ
ค่ะมันไม่น่าจะมีคนอยู่ได้ด้วยซ้ำอะนะคะจนวันหนึ่งค่ะ
เห็นมือคนโผล่ออกมาจากประตูแล้วก็เริ่มเห็นว่ามีการเอาอาคารมาแขวนไว้หน้าบ้าน
ก็เลยแปลกใจแล้วถึงได้รู้ว่าอ้าวมีคนอยู่ในนี้แล้วเป็นคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ด้วย
ก็เลยรีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
มีพลเมืองดีนะคะก็โทรศัพท์มาแจ้งที่มูลนิธิปวีนาว่า
มีชายหรือหญิงหรือใครก็ตามเลยนะแต่แน่นอนว่าถูกขังอยู่
แล้วก็เล่าลือกัน มานานและเป็นสิบปีแล้วว่าขังกันอยู่เป็นสิบสิบปีประมาณสามสิบปีได้นะคะ
ตั้งแต่เล็กก็เดินผ่านแล้วก็เห็นมือยื่นออกมานะคะ
ยื่นออกมาเขาก็แน่ชัดแล้วว่าเอ๊ะน่าจะมีคนอยู่แน่นอนอะไรเงี้ย
แต่ว่าพูดไม่ได้ก็แบ๊ะแบ๊ะแบ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนทางด้านของพันตำรวจเอกสุพลค้ำชูผู้กำกับการสนโชคชัยก็ระบุว่า
จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยนะคะพบว่าอาคารหลังดังกล่าวเนี่ย
เป็นบ้านของหญิงชราที่ซื้อไว้นานแล้ว
ส่วนรายละเอียดอื่นก็ต้องรอการสอบปากคำเพื่อนบ้าน

ที่ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ให้ข้อมูลใดๆค่ะ
เนื่องจากว่าหลังช่วยชายพิการออกมา
หญิงชราผู้เป็นแม่เนี่ยก็ได้ตามลูกไปที่โรงพยาบาลด้วยนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะต้องมีการตรวจสอบว่า
การปล่อยลูกที่ป่วยพิการนอนอยู่ภายในบ้าน

จะเข้าข่ายความผิดฐานกักขังหน่วงเหนียวด้วยหรือไม่
เพราะว่าในทางกฎหมายแม้จะเป็นแม่เป็นลูกสายเลือดเดียวกัน
แต่หากพบว่ามีการกักขังหน่วงเหนี่ยว
ทางตำรวจก็สามารถดำเนินคดีในข้อหานี้ได้